คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุฆ่าชิงทรัพย์เกิดขึ้นนะครับ
ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในซอยผนโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกรุงเทพนะครับ
อ่าพบศพเมื่อเย็นเมื่อวานนี้ประมาณสักอ่า
ช่วงเย็นเย็นนะครับแต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้นะครับในช่วงเกิดเหตุที่เห็นมีคนเข้าออกห้องแห่งนี้นะครับ
ผู้ตายชื่อว่านางสาวอารยาทรัพย์สวรรค์อายุเจ็ดสิบปีแล้ว
เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าปลีกและส่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับ
ที่บันทึกภาพเวลาประมาณสิบสามนาฬิกานะครับที่ นางสาวอารยาเนี่ย
เดินเข้ามาที่ห้องพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นชาวจีน
เป็นชายหนุ่มชาวจีนนะครับ แล้วก็เข้าไปในห้องนะครับ
ก่อนที่เวลาสิบห้านาฬิกาหลังจากนั้นอีกประมาณสองชั่วโมง
ผู้ชายคนนี้ได้เดินออกมาจากห้องคนเดียวในมือกำเชือก
แล้วก็ถือถุงพลาสติกใส่ของบางอย่างออกไปด้วยนี่ฮะ
คนนี้ครับ นี่ครับ ในท้องที่ของสอนอบางเขนนะฮะ
แล้วตอนเย็นก็มีคนไปพบศพนางสาวอารยาที่เสียชีวิตในสภาพลิ้นจุกปาก
อยู่บนเตียงนอนที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำ
ซึ่งเบื้องต้นแพทย์ระบุว่า เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า
เก้าชั่วโมงนะฮะ นี่นะครับ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของคอนโดก็เจอ
อย่างภาพที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะ
ประมาณช่วงเย็นสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ที่ผู้ตายเดินออกมาจากคอนโดเนี่ยประมาณสิบห้านาฬิกา
และวันนี้ครับสิบสองกุมภาพันธ์ปรากฏว่าสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคนนี้ได้แล้วนะฮะ
ไปจับได้ที่นู่นเกาะสมุยสุราชธานีนะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนต่างจนทางสพเกาะสมุยเขาติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ผู้ต้องหาชื่อว่านายซูหมิงอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวจีนนะ
เป็นผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุฆ่านางสาวอารยานะครับแล้วก็ชิงทรัพย์ไปนะครับ
นายซูมิงเนี่ยไป อาศัยอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สามตำบลอ่างทอง
อำเภอกเกาะสมุยสุราชธานีนะครับโดยเปิดห้องพักเอาไว้
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจค้นห้องพักเจอสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
สร้อยข้อมือหนักสองบาทหนึ่งเส้นเงินสดอีกประมาณสองหมื่นบาท
ซึ่งเป็นทรัพย์สินของผู้ตายนะฮะที่ผู้ต้องหาเนี่ยฆ่าเขาแล้วก็ชิงทรัพย์เอามา
นายซูมิงยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่านางสาวอารยา จริง
ด้วยการใช้มือบีบคอจนเสียชีวิตแล้วก็ลื้อค้นเอาทรัพย์สินของผู้ตายแล้วก็หลบหนีไป
โดยเหตุจูงใจในการลงมือก่อเหตุก็หวังจะได้ทรัพย์สินของผู้ตาย
รับว่ารู้จักกับผู้ตายมาก่อนจากการติดต่อซื้อเสื้อผ้าปาเต๊ะจากผู้ตาย
บอกว่าจะเอามาส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุย
โดยก่อนหน้านี้รู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้ววันเกิดเหตุลวงผู้ตายมาที่คอนโด
เพื่อที่ตั้งใจจะลงมือฆ่าชิงทรัพย์เขาเลย
พอได้ทรัพย์สินแล้วก็ไปขึ้นรถทัวร์ที่ขนส่งสายใต้แล้วเดินทางมาที่เกาะสมุยเพื่อจะกบดานอยู่ที่นี่
ทีนี้ทางพนักงานของโรงแรมที่เกาะสมุยที่นายซูมิงผู้ต้องหาไปเปิดห้องพักอยู่
บอกว่านายซูมิงเนี่ยมาเปิดห้องพักตั้งแต่วันที่แปดมกราคมนะ
แล้วก็บอกกับพนักงานโรงแรมว่าเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า จนหกกุมภาพันธ์
นายซูมิงก็เดินทางออกจากห้องพักบอกกับพนักงานโรงแรมว่าเดี๋ยวจะไปทำธุระที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็หายไปเลยนะ
จนกระทั่ง เมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะสิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยกลับมาที่ห้องพักอีกครั้งหนึ่ง
แล้วช่วงเที่ยงตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มตัวได้
บีบคอยังไง สองมือ จนตายอะ ไม่รู้ตายไม่ตาย แล้วก็เอาทรัพย์สินมา ครับ ไม่ตายไม่ตาย
ทำไมถึงต้องฆ่า ครับครับครับ แล้วก็สร้อยคอ
ก็เนี่ยเคยพักโรงแรมนี้หลังก่อเหตุกลับไปพักโรงแรมเดิม
ตำรวจก็เลยแกะรอยตามไปจับได้นะคะ
ทีนี้มาฟังข้อมูลจากฝั่งของญาติผู้ตายค่ะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวพรทิพย์เชื้อสุขสรรทอง
ก็ไปที่สอนอบางเขนนะคะเขาก็ไปขอเอกสารในการติดต่อขอรับศพแม่
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็ให้ข้อมูลว่าแม่เนี่ยเป็นชาวจีน
เกิดและโตในเมืองไทยที่บ้านก็ค้าขายมีห้องคอนโดให้เช่าอยู่หลายที่
ห้องที่เกิดเหตุปัจจุบันก็ไม่ได้เปิดให้ใครเช่านะคะ
คือแม่เนี่ยบอกว่าอยากจะเอาห้องเหล่านี้ ให้คนจีนที่มาเที่ยวในเมืองไทยได้พักอาศัย
เพราะแม่ก็บอกว่าอากงอาม่าสอนมาปลูกฝังมาว่าถ้ามีคนจีนมาเมืองไทยนะ
ในฐานะที่เราก็จีนเหมือนกันอย่างนี้ก็ต้องดูแลเขาอย่าคิดว่าเป็นคนอื่นคนไกล
เพราะคนจีนทุกคนที่มาเที่ยวเมืองไทยก็เหมือนเป็นญาติพี่น้องกัน
ส่วนชายชาวจีนคนนี้ค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าทุกคนในบ้านรู้จักนะคะ
เคยเห็นหน้าเพราะสองปีก่อน ผู้ชายชาวจีนคนนี้มาเที่ยวที่เมืองไทย
แล้วก็มาขออาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ยืมเงินไปด้วยค่ะ
ยืมเงินไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วก็หนีไป
แล้วก็ขโมยบัตรเอทีเอ็มของแม่ไปด้วยกดเงินออกไปครั้งละแปดหมื่น
ครั้งละห้าหมื่นบาทแปดครั้งอะอืมแล้วก็หลบหนีกลับจีนไป
ยืมไปแสนสองกดเงินครั้งละห้าหมื่นอีกแปดครั้งอีกสี่แสน
โอ้โห ห้าแสนสองอะ เยอะนะคะ ครึ่งล้านนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าได้แจ้งความเอาไว้แล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถตามตัวมาได้ยังไม่สามารถจับกลุ่มได้
แล้วไม่กี่วันก่อนหน้าที่เขาจะก่อเหตุฆ่าแม่เนี่ยครับ
เขาติดต่อมาหาแม่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนนะ
ที่ยืมไปแสนสองอะเดี๋ยวจะเอามาคืน อืม
แต่ที่กดเอทีเอ็มไปไม่พูดถึงนะแล้วก็เดี๋ยวเอาเงินมาคืน
มาอยู่ที่คอนโดเหมือนเดิมได้ไหมแม่ก็เลยบอกว่าอะให้มาให้มาอยู่
แล้วแม่ก็บอกลูกบอกญาติญาติว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขานะอืม
รอก่อนรอเอาเงินคืนก่อนแล้วค่อยไปแจ้งตำรวจให้มาจับ

ก็เลยยอมให้เขากลับมามาอยู่ที่เดิม

จนสิบกุมภาพันธ์สองทุ่มค่ะ ชายชาวจีนคนก่อเหตุคนนี้

บอกว่าประตูห้องมันเสียไขกุญแจไม่ได้ ครับ
แต่แม่ก็ไม่ได้ออกไปดูเพราะว่าน้องชายห้ามไว้
สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ช่วงเที่ยงโทรอีก โทรอีกรอบหนึ่งคือพยายามโทรแล้วก็ให้ออกมาให้ได้อะ
แล้วก็บอกแม่ว่าทีนี้ไฟดับอะอืม
ในห้องดับมาช่วยดูหน่อยแม่ก็ออกไปคราวนี้ออกไป
พอออกไปคราวนี้ไม่กลับมาอีกเลยอะค่ะ
คือมันมันล่อลวงออกไปจนได้ ใช่มันโอ้โหพยายามโทรให้ออกมาให้ได้อะ
ลูกสาวก็เลยบอกว่ามั่นใจว่าคนก่อเหตุคนนี้เตรียมการมาอย่างดีสำหรับการก่อเหตุ
แล้วก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด เจอเชือกมัดใหญ่ที่ถือออกมาจากห้องด้วยอะค่ะ
ซึ่งคนนี้ไม่ใช่ญาติแต่เคยมาพักอาศัยอยู่กับเราแล้วในอดีตเคยยืมเงินคุณแม่ไป
แต่คุณแม่ไม่ค่อยได้ไปธนาคารทุกวันตอนแรกก็ไม่ทราบ
พอหลังจากทราบเขาบินกลับเมืองจีนไปแล้วตั้งแต่สองปีที่แล้ว
ทีนี้รอบนี้เขากลับมา เขาก็เขาก็ชิงพูดเลยว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใช้หนี้ให้หมื่นแสนสองที่เคยที่เคยยืมคุณแม่มา
คุณแม่ก็เลยบอกกับพวกเราทุกคนว่าเดี๋ยวเรื่องที่เราเคยไปแจ้งความไว้อย่าเพิ่งจับเขา
อยากจะได้เงินแสนสองคืนก่อนเดี๋ยวพอได้แสนสองคืนเราค่อยเอาตำรวจมาจับเขาก็ไม่สาย
พ่อแม่ของมาม้าเนี่ยมาจากซัวเถาอากงอาม่าจะชอบพูดเสมอว่าถ้ามีคนจีนมาจากต่างแดนน่ะต้องให้เขาอยู่อาศัยนะ
เขาญาติเราเขามาในฐานะนักท่องเที่ยวสามเดือนจะถือวีซ่าพาสปอร์ตสามเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ
ดูสิกลับไปสองปีแล้วนะยังเตรียมการกลับมาอีกมาที่เดิมมาก่อเหตุอะ
นี่ผู้ตายนี่ก็เป็นคนมีน้ำใจมากนะรักแบบคนชาติเดียวกันที่จะมาอยู่ที่เมืองไทยเออจะได้ไม่ลำบากลำบลเนี่ย
ยังมาทำกับเขาได้นะดูสิ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเลยลงพื้นที่ไปยังคอนโดที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในซอยประหลโยธินห้าสิบสองที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสองอาคารสี่ของคอนโดนะฮะ
ก็ไปตรวจสอบห้องที่เกิดเหตุเนี่ยห้องก็ยังถูกเปิดทิ้งไว้นะครับทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพเดิม
สอบถามชาวบ้านหลายคนบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าเดินผ่านแถวนี้นะ
ส่วน ชาวบ้านที่รู้จักกับผู้ตายบอกว่าผู้ตายเคยเล่าให้ฟังนะครับอ่า
บอกว่าผู้ตายเนี่ยปกติไม่ค่อยมาที่นี่นอกจากว่าจะพาชาวจีนหรือว่าลูกน้องที่เป็นคนต่างชาติมาพักอาศัยนะครับ
นิสัยใจคอเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ส่วนผู้ต้องหาชายชาวจีนที่ก่อเหตุ เคยเห็นมาพักที่นี่ครั้งหนึ่งแต่นานมาแล้ว
แต่ไม่เคยพูดคุยอะไรด้วยเนื่องจากชาวจีนคนนี้บอกว่าพูดไทยไม่ได้
และระหว่างที่มาพักอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ชายคนนี้สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นฆาตกรฆ่าคน
เคยเห็นเลยค่ะเพิ่งจะเห็นเพิ่งจะเคยเห็นเมื่อวันที่ก่อนจะเกิดเหตุนะคะ อย่างก่อนที่เราเห็นครั้งครั้งแรกและครั้งเป็นครั้งเดียวเนี่ยครับเขามีทิศทิศท่าทีอะไรแบบ ไม่เลยค่ะไม่ก็เดิน
ตามกันก็ยังก็อย่างที่พี่บอกพี่ยังคิดว่าลูกหลานก็เห็นเดิน
ด้วยไงแกเป็นคนดีแกจิตใจดี ก็นั่นน่ะถ้าถ้ามา

พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนภูมิกับการสอนอบางเขน
เปิดเผยว่าผู้ต้องหาไม่น่าจะประสงค์ต่อทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับ
ดูจากพฤติกรรมแล้วน่าจะมีเหตุจูงใจอื่นด้วย
โดยหลังรับตัวผู้ต้องหามาจากทางเกาะสมุยแล้วก็จะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนผลการชนะสูตรศพจากนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
ระบุเบื้องต้นว่าสภาพศพของผู้ตายนั้นที่ลำคอกระดูกอ่อนหักนะฮะ
ศีรษะบวมกล้ามเนื้อที่ลำคอมีรอยช้ำ
ส่วนที่ลำตัวมีบาดแผลเพียงจุดเดียวคือที่บริเวณง่ามมือขวา
ส่วนบาดแผลดังกล่าวจะมาจากการถูกทำร้ายหรือมีการต่อสู้หรือไม่

แล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่